ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้มีเหตุระทึกเกิดขึ้นนะครับที่จังหวัดชนบุรีนะ
มีเครื่องบินเล็กลำหนึ่งตกที่สนามบินบางพระจังหวัดชนบุรี
ทีนี้คนที่เป็นนักบินเนี่ยแล้วก็เสียชีวิตนะ
เขาเป็นคนที่ดังระดับโลกนะครับใช่
เป็นนักบินขาพิการเป็นชาวแอฟริกาใต้
เขาสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้พิการทั่วโลกเนี่ย
เขาขาพิการแต่เขายังเป็นนักบินได้ ใช่
แล้วก็มีคนบันทึกภาพเอาไว้ได้จังหวะที่เกิดเหตุนะคะ
อยู่ดีเหมือนกับเครื่องบินเอียงไปแล้วก็ตก
คือจะจะจอดอยู่แล้วจะลงจอดอยู่แล้วเนี่ยนะครับ
มากับเพื่อนอีกสองลำด้วยนะครับแต่ว่าเพื่อนที่ตามหลังมาเนี่ย

นะครับเนี่ยฮะช่วงเนี้ย เอียงไปแบบเนี้ย
คือคนที่เขาบันทึกภาพเอาไว้ได้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะเล่าให้ฟัง
คือเขาจะมาถ่ายภาพเพื่อโปรโมทเรื่องของสถานที่

ก็เลยบันทึกวินาทีเกิดเหตุการณ์เอาไว้ได้พอดีเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้บ่ายโมงครึ่งนะครับ
เป็นชาวแอฟริกาใต้นะแต่เขามีครอบครัวอยู่ที่ฝรั่งเศสนะครับ
เป็นนักบินขาพิการผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้พิการทั่วโลก
เขาขับเครื่องบินขนาดเล็กสองที่นั่งใบพัดเดี่ยว
ตกที่บริเวณถนนเรียบทางรถไฟพื้นที่หมู่หกตะบนบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
จากภาพที่บันทึกเอาไว้ได้นะครับ
จะเห็นว่าเครื่องบินของในไม้กำลังลดระดับ
เพื่อจะบินลงจอดที่สนามบินของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกตำบลบางพระ
จังหวะกำลังลงอยู่ดีเครื่องบินก็เลี้ยวซ้ายออกไปอย่างกระทันหัน
แล้วอีกไม่กี่วินาทีต่อมาเครื่องบินก็ตกลงสู่พื้นดิน
คนแถวนั้นบอกว่าเสียงนี่ดังสนั่นเลยนะฮะแล้วไฟก็ลุกไหม้ทั้งลำ
ทำให้ในไม้ถูกเพลิงไหม้เสียชีวิตอยู่กับซากของเครื่องบินนะครับ
โดยก่อนจะเดินทางมาที่สนามบินบางพระที่ชนบุรีในไม้ได้บินมาจากจังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็มีแผนเตรียมเดินทางต่อไปที่ภูเก็ต ก่อนจะบินออกจากไทยแล้วจะไปสิงคโปร์
มากับเพื่อนอีกสองลำนะเป็นชาวฝรั่งเศสกับสวิสเซอร์แลนด์
เมื่อวานขณะเกิดเหตุเครื่องบินของในไม้บินลงมาเป็นลำแรก
เพื่อนอีกสองลำที่บินตามมา บินลงสู่พื้นได้อย่างปลอดภัยนะครับ
ส่วนเรื่องการสืบสวนสอบสวนหาสาเหตุนะครับวันนี้
พลตำรวจรีนันทชาติสุพมงคล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชนบุรี
พร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจเอกเรืองศักดิ์บัวแดงภูมิกับการสพศรีรชา
นางสาวีนานุษดิน หัวหน้ากลุ่มคณะกรรมการสอบสวนอุบัติเหตุ
ของอากาศยานราชอาณาจักรกรมการบินพลเรือนลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ไปวัดระยะความสูงของเสาไฟฟ้าที่ถูกปีกเครื่องบินชน
วัดระยะที่พื้นรวมถึงการรื้อซากเครื่องยนต์ออกมาตรวจสอบ
เพื่อตรวจสอบหาสาเหตุที่เครื่องบินตก พลตำรวจตรีนันทชาติบอกว่า
วันนี้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบซากของเครื่องที่ตกแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถสรุปหาสาเหตุได้
เนื่องจากต้องนำผลที่ได้ในวันนี้ไปตรวจวิเคราะห์ก่อนแล้วก็ต้องดูพยานแล้วก็เพื่อนของผู้ตาย
ว่าจะสามารถให้ข้อมูลได้มากน้อยขนาดไหนตอนนี้เขายังช็อกกันอยู่
ส่วนศพของผู้ตายก็ส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ
เพื่อรอการประสานให้กับทางญาติมารับไปประกอบพิธีทางศาสนากันต่อไปนะครับ
กรมการบินพลเรือนบอกว่าการตรวจสอบบริเวณโดยรอบที่เกิดเหตุ
ก็เพื่อนำไปทำภาพจำลองสถานการณ์ของสถานที่คำนวณความเร็วการลดระดับการบินและระยะทาง
ที่มีความสัมพันธ์กันเพื่อหาความบกพร่องของเครื่องบิน เครื่องบินลำดังกล่าวเป็นเครื่องบินขนาดเล็ก
ไม่มีกล่องดำนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะไม่สามารถที่จะมีรายละเอียด
ก่อนที่จะตกได้ว่าเขาจะบันทึกอะไรไว้บ้าง ค่ะ นายศักริน อมราพร เป็นเจ้าหน้าที่สนามบินบางพระบอกว่า
ขณะเกิดเหตุเนี่ย เขากำลังถ่ายคลิปวีดีโออยู่จุดประสงค์ก็คือต้องการจะทำโปรโมทสนามบินเล็กแห่งนี้
แล้วมีเครื่องบินกำลังจะลงไง ตอนเกิดเหตุทุกอย่างมันเร็วมาก
หลังจาก เครื่องบินตกก็มีกลุ่มควันไฟลอยขึ้นมาระดับความสูงเนี่ยเท่ากับตึกสามชั้น
เนื่องจากเขาเป็นผู้พิการนะครับ เราก็เลยอยากจะทราบว่าเขาทำการบินยังไง
ทำการลงจากเครื่องยังไงทำการขึ้นเครื่องยังไง
เพื่อเราจะได้ทราบว่าความความสามารถของเขาอยู่ยังไง
ซึ่งณตอนนั้นผมไม่ได้คิดหรอกครับว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น
แต่ว่าเหตุการณ์มันเกิดตามคลิปเลยครับที่ที่เห็นว่า พอเครื่องลงมาแล้ว

ซึ่งเราไม่ทราบเหมือนกันว่าณจุดนั้นน่ะ
นักบินเขามีความคิดยังไงหรือว่าเขามีจุดผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่า
ซึ่งคนที่ตอบได้ดีที่สุดก็คงต้องเป็นนักบินที่ผู้ที่เสียชีวิตนะครับ
ซึ่งจากจากการ จากการดูแล้วนะและจากการสอบถามจากทางนักบินที่เป็นเพื่อนเขานะ
คือเขายังไม่สามารถรู้ได้เลยว่าที่เขาออกไปอย่างนั้นเพราะอะไร
คือไม่มีกล่องดำที่จะบันทึกไว้ด้วยนะครับ
ขณะที่ช่วงเย็นที่ผ่านมาครับเมื่อ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
พันตำรวจรีอมรวัฒน์ปานดีสารวัตรสอบสวนสพศิรชา
ได้เชิญเพื่อนของในไม้ที่เสียชีวิต ทั้งสามคนนะฮะเดินทาง
เดินทางมาด้วยกันมาสอบปากคำนะครับ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็พาทั้งสามไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พอไปถึงเพื่อนก็วางดอกไม้ยืนไว้อะไรให้กับนายไม้ตรงจุดเครื่องบินตกนะครับ
ตำรวจเปิดเผยว่าจากการสอบปากคำเพื่อนผู้ตายบอกว่า
ก่อนทำการบินได้มีการพูดคุยกันตามปกติ
ไม่ได้มีการลักษณะพูดคุยสั่งเสียเป็นรางสังหรณ์อะไรทั้งสิ้นนะ
ก็คุยกันตามปกติค่ะสภาพเครื่องยนต์ก็ตรวจนะ
ตรวจเช็คกันแล้วก็ไม่ได้ขัดข้องอะไร
หนึ่งในเพื่อนของผู้ตายบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
เห็นเครื่องบินของในไม้ทำท่าไม่ดีบินสายไปมา
แล้วก็ดิ่งลงมาสู่พื้นด้านล่างแล้วก็ระเบิด
เป็นภาพที่น่าหวาดเสียวเป็นอย่างยิ่ง
แต่ที่น่าแปลกใจก็คือเมื่อไม่กี่วันก่อนเกิดเหตุ
เขาฝันเห็นเครื่องบินตกแล้วก็ระเบิด
แต่ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริง
หลังจากนี้คงต้องหยุดการเดินทางออกไปก่อน
กว่าจะมีการจัดการเรื่องศพของในไม้ให้แล้วเสร็จ
ซึ่งขณะนี้ญาติที่อยู่ที่ออสเตรเลียกำลังเดินทางมารับศพ
ส่วนซากเครื่องบินขณะนี้นำไปเก็บรักษาไว้ที่สนามบินเล็ก
ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกตำบลบางพระนะครับ
เพื่อรอการตรวจสอบหาหลักฐานการเกิดเหตุอย่างละเอียดของเจ้าหน้าที่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ